เอาเรื่องนี้อันนี้ต้องมาช่วยกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าขอความเป็นธรรมให้แม่หนูด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไปเจอเหมือนกับรถจะเลี้ยวปาดหน้าค่ะ
ก็เลยโดนเฉียวชนล้มแม่เนี่ยกระเด็นไปใต้ท้องรถอีกคันนึง
คดีรถคันนั้นจอดอยู่แต่แม่ก็เจ็บหนัก
ตอนแรกเนี่ยเจ้าของรถเก่งก็บอกว่าเดี๋ยวดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง
หนูผิดเองแต่พอถึงเวลาไปถึงตำรวจจริง
ชิงแจ้งความว่าประมาทร่วมลองดูคลิปนะคะ

ประโยคสุดท้ายคือจะเลี้ยวรถทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สามธันวาคมปากซอยเสนานิคมหนึ่งแยกยี่สิบห้า
จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้กระเด็นตัวปลิวพร้อมกับเสียงกรี๊ดมาพร้อมมอเตอร์ไซค์เลย
เข้าไปซุกอยู่ใต้รถเลยนะ
ใช่ค่ะคือกระแทกแรงแต่เคราะห์ดีตรงที่รถคันนี้มันจอดอยู่
ถ้ารถไม่จอดนี่ไม่อยากจะคิดเลยจริงนะคะ
ครับคือเธอถูกชนโดยรถเก๋งซูซูกิสวิปสีขาว
เธอบอกว่าซูซูกิสวิปคันนี้เนี่ยวิ่งอยู่เลนขวาอยู่ข้างหน้าเธอแล้วอยู่อยู่จะเลี้ยวซ้าย
แต่ไม่เปิดไฟเลี้ยว เลี้ยวป้าบมาปุ๊บก็ชนเธอสิคะ
อ่า เราได้คุยกับนางสาวทิพย์อาพรนะคะก็คือผู้เสียหายคนเจ็บที่ถูกชนกระเด็นนี่แหละเธอบอกเลยว่า
กล้ายืนยันเลยว่าคู่กรณีไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวจริงจริงเพราะพอถูกชนเสร็จแล้วเนี่ยนะ
คู่กรณีไม่ได้หนีไปไหน ลงมาดูเธอ อืม เมื่อกี้เมื่อกี้เขาทำลูกศรชี้ให้ดูเขาก็ลงมาดูเหตุการณ์นะ
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องเพราะว่าเขาลงมาดูไม่ได้หนีไปไหนและยอมรับผิดทุกอย่างบอกด้วยว่า มาก้มดูคนเจ็บ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเอ้ามันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าเธอไม่อนุญาตให้ได้รับการรักษาเพราะประกันพรบประสานมาว่าเป็นการประมาทร่วม
เธอเลยถูกตัดสิทธิ์การรักษาแล้วถูกส่งตัวกลับบ้าน

งงเลยค่ะทีนี้เธอบอกว่าอุ๊ยกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม

เธอตัดสินใจไปแจ้งความสอนอโชคชัย
ตำรวจว่าไงรู้ไหมคะอ๋อไม่ต้องแจ้ง
เพราะคู่กรณีเขามาแจ้งไว้แล้ว
คู่กรณีแจ้งว่าประมาทร่วมเพราะฉะนั้นไม่ต้องแจ้งซ้ำ

เธอบอกคุณตำรวจใช้สำนวนเดียวกันได้ยังไงดิฉันไม่ได้ประมาท
มันจะเป็นประมาทร่วมได้ยังไงเธอเลยเริ่มกังวลแล้วค่ะ
เพราะถ้าสรุปสำนวนมาว่าเป็นประมาทร่วมเนี่ย

เธอไม่ได้ผิดเธอเลยอยากบอกว่าคู่กรณีคนที่ขับซูซูกิสวิปสีขาว
ตอนอยู่ในที่เกิดเหตุคุณยอมรับผิดยังไง
ถึงเวลาคุณช่วยพูดให้เหมือนตอนที่เกิดเหตุได้ไหม
เพราะว่าอาจจะมีอาการสมองบวมหรือว่าเลือดคั่งได้
สำคัญมากนะเพราะว่าเราดูจากข้างนอกไม่รู้นะไอ้ของแบบนี้
ใช่ค่ะ อยู่ก่อนที่จะถึงโรงพักอีกเขายังไม่มาหาพี่เลย
พยานห้าคนสิบคนที่อยู่เหตุการณ์ตอนนั้นไม่เปิดแน่นอน
แล้วเขามีเด็กอยู่หน้ารถซึ่งเด็กหน้ารถเขาไม่มีคาซีส
เคยสันนิษฐานว่าเด็กน่าจะบัง คอนโซลรถเวลาเขาเลี้ยวถึงทำให้เห็นให้เห็นพี่
ซึ่งในวันเกิดเหตุวันนั้นคือพี่ยังไม่คิดจะเอาเรื่องอะไรรักอยู่แล้ว
คือแค่ขอแค่เขารักษาเราเบื้องต้นรักษาให้เราแบบ หายอะ
เขายังไม่มีเลยคือทุกอย่างมันต้องเป็นลายลักษณ์อักษร
เวลาจะส่งสำนวนฟ้องหรืออะไรแบบนี้ที่พี่รู้อะนะ
คือมันต้องมีใบบันทึกข้อความบันทึกแจ้งความหรือบันทึกประจำวัน

มีแค่ตำรวจบอกว่าผมรับรู้แล้ว
กับทางข้อมูลหลักฐานที่เขามีของฝ่ายนั้น

โรงพยาบาลอยู่ก่อนที่จะถึงโรงพักอีกเขายังไม่มาหาพี่เลย

ใช่พี่ถึงบอกว่าหลักมนุษยธรรมเขาไม่มีเลย
เพราะว่าคือพี่ไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นอะไร

เธอบอกว่าโอ้โหคนเห็นเหตุการณ์พยานนะห้าคนสิบคน

เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถที่เราเปิดภาพให้คุณผู้ชมดูนี่แหละ

เห็นว่ารถเก่งไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวจริงจริง อ๋อ
นี่เป็นพยานบุคคลได้ ใช่แล้วก็เลี้ยวตัดหน้า
มาชนรถมอเตอร์ไซค์ของพี่เขาเนี่ยจนพี่เขาโดนชนท้ายกระเด็นมาอย่างที่เห็นในคลิปเลย
และเธอเห็นด้วยว่า ได้ยินเสียงเด็กใช่ไหมคะในคลิปมี เสียงเด็กร้องไห้ นั่นคือลูกของคนขับซูซูกิสวิฟคนขับรถเก๋งเธอบอกว่า พี่ก็เห็นนะว่าเด็กอะไม่ได้นั่งคาร์ซีทคือปกติถ้ามีเด็กเล็กเนี่ยเวลาขับรถมาเด็กต้องนั่งคาร์ซีทนี่ตามกฎหมายนะคะเพื่อความปลอดภัย ใช่ ครับ ครับ
แต่พี่เห็นว่าน้องไม่ได้นั่งบนคาซีสเลยไม่แน่ใจว่า น้องยืนบังกระจกอยู่หรือเปล่า

ทีนี้ถ้ายืนบังกระจกทางฝั่งซ้ายคนขับก็เลยอาจจะไม่เห็นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
คืออันนี้พี่เขาคาดการณ์นะ

ตอนที่เขาเลี้ยวอะพี่มองว่าเขา
ซ้ายไม่เห็นกระจกหนึ่งเด็กยืนบังแน่นอนเด็กยืนบังกระจกแน่นอน เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า แฟนพี่
ที่นั่งอยู่ในรถอะเขาเห็นว่าเด็กยืนอยู่ไม่ได้นั่งในคาซีสก็คือสงสารเขาแหละหลักๆเลยเพราะเขาก็เป็นแม่ค้าขายของนะเท่าที่คุยกับเขานะ รู้ว่าเออเขาขายของหาเลี้ยงลูกเก้าเดือน ประมาณเนี้ยก็เลยเอยสงสาร
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

ไม่เห็นจริงว่ามีมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายขี่ตามหลังมา
และเปิดไฟเลี้ยวแล้วก่อนเลี้ยว

ขอชี้แจงว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วก่อนเลี้ยว
และลูกชายที่นั่งมาด้วยไม่ได้ยืนบนเบาะ
แต่นั่งอยู่ในคาซีส
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้ผิดฝ่ายเดียว

และยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใคร

ยังไม่ได้สรุปสำนวนคดีเพราะฉะนั้นถ้าผู้เสียหายติดใจ
มาแจ้งความอีกครั้งได้เลยซึ่งคดีนี้เนี่ย
ฝั่งผู้เสียหายพรบรถขาดก็เลยอยู่ระหว่างตกลงกัน
ว่าจะใช้พรบรถของคู่กรณีจ่ายค่าซ่อมและค่ารักษาพยาบาล
ตำรวจก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
คืออันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าสรุปออกมาแล้วมันไม่ใช่ประมาทร่วม
ทางฝั่งคู่กรณีต้องเป็นคนจ่ายค่าเขาเรียกว่าอะไร
ค่าซ่อมค่ารักษาทั้งหมดอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ
ต้องใช้พรบของฝั่งใครยังไงกันแน่
แต่เรื่องพรบขาดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อันนี้ก็ต้องไปต่อเหมือนกันต้องแยกประเด็นกันให้ได้ให้ชัด